เรื่องราวของอาชีพต้องมาคู่กับความรักและความอยากทำด้วย

วิศวกรหนุ่มรายหนึ่งชาวจังหวัดสกลนครก่อน
อันนี้ก็เป็นวิศวกรนั่นแหละเพราะว่าเรียนจบมาทางด้าน
ศวกรเราก็รู้อยู่นะงานดีเงินดี
ใช่แต่ว่าพอได้งานดีและเงินดีแต่ใจรักการเกษตรมากกว่า
หันไปปลูกอ้อยเลยนะคะและทำให้รายได้ก็ดี
ไม่แพ้กันเป็นวิศวกรเลยค่ะ
คุณเฉลิมชัยรัฐศาสตร์วารินอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ
ชื่อเล่นว่าคุณจิมมี่เป็นชาวอำเภอสว่างแดนดิน
จังหวัดสกลนครเป็นวิศวกรจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ตอนนี้ผันตัวเองไปปลูกอ้อยเนื้อที่หกร้อยไร่
เป็นที่เช่าแล้วก็บางส่วนเป็นของตัวเองด้วยนะคะ
คุณจิมมี่บอกว่าเส้นทางก่อนที่จะไปปลูกอ้อยเต็มตัว
บอกว่าหลังเรียนจบก็มีอาชีพรับเหมานี่แหละ
รายได้ดีพอสมควรสามารถดูแลตัวเองได้
ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีด้วย
แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ใช่งานที่รัก
ทำแล้วไม่มีความสุขเบื่อเบื่อนะคะ
ประกอบกับอยากทำงานเกษตรอยู่แล้ว
ก็เลยศึกษาทั้งการปลูกไร่ชาปลูกองุ่น
สุดท้ายมาพบว่าปลูกอ้อยน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีกว่านะ
นอกจากอ้อยจะผลิตน้ำตาลแล้ว
ยังเป็นพืชพลังงานราคาไม่ผันผวนด้วย
ดูแลไม่ยากมีศัตรูพืชน้อยโรคน้อยน่าจะทำเงินได้ดี

เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ
วิศวกรมาเป็นเกษตรกรนะคะ
แต่พอทำมาเรื่อยศึกษาไปเรื่อยดีขึ้นค่ะ
รายได้ตอนนี้ปลูกอ้อยลงทุนลงทุนก่อน
ต่อไร่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท จะได้กำไรไร่ละ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเหมือนกัน

แต่ว่าใช้เวลาศึกษาหนึ่งปีก่อนนะคะจึงจะขายได้
ซึ่งอ้อยหนึ่งไร่สามารถให้ผลผลิต สองถึงสาม รอบแน่
โดยยึดหลักเศรษฐกิจขออภัยนะคะโดยยึดหลักเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ถ้าในอนาคตมีการตั้งโรงงานน้ำตาลในพื้นที่
ก็จะสามารถลดต้นทุนการขนส่งได้
และเกษตรนั้นก็เป็นทางเลือกนอกจากการทำนา
โดยเฉพาะเกษตรกรชาวสกลนครนะคะ
ทำนาอาจจะเยอะเต็มพื้นที่แล้ว

ราคาไม่ผันผวนด้วยนะคะ ใช่ครับ